เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดู
สถานที่ท่องเที่ยวที่อยากจะแนะนำให้ไปในช่วงนี้มากเลยจริง
โดยเฉพาะในช่วงวันแม่แห่งชาติแบบนี้

เพราะว่าที่นี่มีปรากฏการณ์แม่น้ำสองสี
คุณผู้ชมปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นตามธรรมชาติเลยนะคะ
เกิดขึ้นที่บริเวณท้ายเขื่อนศิริกิจ
บอกเลยว่าหนึ่งปีมีเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น

พลาดแล้วรอปีหน้าเลยนะจ๊ะ
นี่เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แม่น้ำสองสีเกิดขึ้นบริเวณท้ายเขื่อนศิริกิจ
ตำบลผาเลือดอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิษฐ์
ทำให้มีบรรดานักท่องเที่ยวเดินทางไปดูสิ่งมหัศจรรย์

โดยเฉพาะในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ
คาดว่านะคุณผู้ชมเขาคาดกันว่าสาเหตุเนี่ย
น่าจะเกิดจากน้ำใสที่มันไหลออกจากอ่างเก็บน้ำ

แล้วก็ไปบรรจบกับแม่น้ำปาดที่มีสีขุ่นแดง
จากน้ำฝนที่ตกบริเวณทางตอนเหนือ
ไหลผ่านลำห้วยน้ำปาดมารวมตัวกันในแม่น้ำน่านนั่นเองนะคะ
โดยมาบรรจบกันที่บริเวณสะพานเหนือตลาด
บ้านปากปาดทำให้เกิดเป็นแม่น้ำสองสี
มองเห็นได้อย่างชัดเจนจากมุมสูงแบบนี้
และก็สวยงามมากเลย
ที่สำคัญแม่น้ำสองสีจะเกิดเฉพาะช่วงต้นฤดูฝนเท่านั้นนะคะคุณ
และถ้าเกิดว่าหมดช่วงฤดูฝนไปแล้วเนี่ย
สีของน้ำเหล่านี้ก็จะใสเป็นปกติทั้งสองสายเลย
จะไม่เป็นสีตัดกันแบบแดงกับสีเข้มแบบนี้อีกแล้วนะคะ
สำหรับท่านใดที่สนใจเดินทางไปท่องเที่ยวพักผ่อนที่เขื่อนศิริกิจในช่วงนี้
ก็นี่แหละค่ะอย่างที่บอกจะได้ชมปรากฏการณ์แม่น้ำสองสี
ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแบบนี้สวยงามมาก
หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งย้ำอีกครั้งนะคะ
ไม่ไปช่วงนี้แล้วจะไปช่วงไหนล่ะจ๊ะ
เพราะฉะนั้นเป็นอีกหนึ่งไอเดียดีพาคุณแม่ไปเที่ยวในช่วงนี้นะครับ
เป็นไอเดียที่ดีที่คุณผู้ชมสามารถส่งมันมาได้นะครับ